ถ้าจำกันได้ ข้อเสนอล่าสุดจากคณะอนุกรรมการ
ค่ะเรื่องของเงินดิจิทัลหนึ่งหมื่นบาทเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว
เงื่อนไข ก็เสนอไปยังคณะกรรมการบอร์ดชุดใหญ่ของเงินดิจิทัล
ที่มีท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเป็นประธานคณะกรรมการ
อายุสิบหกปีขึ้นไปให้ทุกคนเลยหนึ่งหมื่นบาทเนี่ย

คงจะไม่ได้หรอกเพราะไม่อย่างนั้นใช้งบเนี่ยห้าแสนหกหมื่นล้าน

เอาเป็นว่าเขาได้ข้อสรุปว่า ลองเลือกดูไหมว่าจะแจกกลุ่มไหนบ้าง

หนึ่งก็คือนี่ กลุ่มที่มีเงินเดือนเกิน สองหมื่นห้าพัน บาท
หรือว่ามีเงินฝากในบัญชีเกินหนึ่งแสนบาท
อันนี้ ให้เฉพาะ ตัดกลุ่มนี้ไปเลยกลุ่มนี้ไม่ได้
หรือจะตัดกลุ่มที่มีเงินเดือนเกินห้าหมื่นบาท
ขยิบขึ้นไปสูงหน่อยมีเงินฝากเกินห้าแสนบาทนี้ไม่ได้
หรือเอาแบบสุดเลยนะน้องมิ้นที่ว่าคนรวยมีสิทธิ์ไหมเนี่ย
คือเอางี้ให้เฉพาะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
หรือกลุ่มมีรายได้น้อยเท่านั้นไปเลยดีกว่าไหม
ก็คือเหมือนต่อยอดของรัฐบาลที่แล้วไปเลยนะ
ก็ต้องมีคำถามต่อมาแล้วว่าคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดชุดใหญ่ของ กรรมการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย
คุณพิชัยชุนหวชิระนะครับ อ่านี่ไปพูดล่าสุดบนเวทีเสวนาของวุฒิสภาเรื่อง
นานาทัศนะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาท โดยบอกว่าเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งหมื่นบาท
เป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องทำเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่มาของเงิน
จะใช้จากงบประมาณประจำปีเป็นหลักนะครับ แล้วก็บอกด้วยว่า
โครงการนี้เนี่ย ที่ว่าจะเริ่มให้ได้สักกุมภาพันธ์ปีหน้า
อาจจะยังเริ่มไม่ได้ น่าจะเริ่มได้ก็คือเดือนกันยายน สองห้า
เลยนะฮะเพราะตอนนี้หลายอย่างยังไม่พร้อมทั้งเรื่อง
ประมาณแล้วก็ระบบที่จะนำมาใช้
จริงกลัวมากเลยนะคนที่อยู่กรุงเทพแล้วไม่ได้กลับบ้าน
ไปซื้อ จริงๆ จังหวะที่จะซื้อเนี่ยคนจะกลับบ้านเนี่ยกลับปี
ใหม่ กับกับสงกรานต์ ถ้าเราออกกันยาเนี่ยผมคิดว่าจะได้ปีใหม่และ
จะได้สงกรานต์ แล้วถ้าเราออกตุลาด้วยล่ะ แต่คนละปีงบประมาณ เรา ครับ
ก็จะได้ทั้งปีใหม่และสงกรานต์แต่ว่าเราคิดว่าทำไม่ทันแล้ว
ครับ ผมได้ยินกุมภาผมก็ตกใจไม่ทัน เมษาผมก็เชื่อว่าไม่
ไม่ทันถ้ามาทางนี้ผมถึงพันว่าก็สิ่งที่ต้องทำดีที่สุด

มีที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี
คุณพิชัยชุนหวชิระนะฮะฟันธงบอกกุมภาพันธ์หกเจ็ดแจกไม่ทัน
โถยนึกว่าจะบอกว่าฟันทงว่ากุมภาพันธ์หกเจ็ดได้แน่

กุมภาไปกัญญากอไก่เหมือนกันเนี่ยเหรอคะ?
นี่นะฮะส่วนเรื่องรายละเอียดปลีกย่อย
ใช้ระยะทางเท่าไหร่อย่างไรก็ต้องคุยกันต่อไป
หรือว่าจะเคาะว่าจะจะให้กลุ่มไหนบ้าง ทีนี้ไอ้คำว่าให้กลุ่มไหนบ้างเนี่ย
วันนี้นักข่าวไปถามคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
คุณเศรษฐาบอกว่าไอ้ที่ที่ปรึกษาของท่านบอก
อาจจะต้องไปให้เดือนกันยายนปีหน้าเลยเนี่ย
ท่านนายกบอกว่าเอาเป็นว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยยัง
ยังไม่ได้เรียกประชุมคณะกรรมการเงินดิจิทัลเพื่อจะสรุปเลยนะฮะ
ยังไงเนี่ยอยากจะให้รอฟังท่านนายกก่อน ค่ะ

มีการให้ข้อมูลแบบกระจัดกระจายกับหลายกับหลายคนเนี่ย
ผมขอความกรุณาว่าให้อดใจรออีกนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวข้อมูลทั้งหมดจะออกมาในเร็วๆนี้นะครับ
ไม่เป็นเรื่องของจำนวนเรื่องของคนรวยได้ไม่ได้คนรวยนะ
เข้าไหนถึงเป็นคนรวยระยะทางระยะเวลานะครับ

เดี๋ยวจะมีการชี้แจงคนเดียวเลยนะครับ

ตอนนี้ มันเป็นการให้ข้อมูลกันแบบกระจัดกระจาย
คุณเศรษฐาบอกอดใจหน่อยเดี๋ยวพอเคาะออกมาเนี่ย
จะชี้แจงจะแถลงม้วนเดียวเลยทีเดียวเลย

คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะฮะ
ซึ่งเป็นประธานอนุกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะครับ
บอกว่าวันพรุ่งนี้ ยังไม่มีการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต
ที่มีนายมนตรีเป็นประธานนะครับ
ทีแรกคาดกันว่าจะประชุมพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังไม่ประชุมนะฮะ
ส่วนเรื่องการจะใช้แอปพลิเคชันไหนนะครับ
ในการที่จะเป็นระบบของเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย

อย่างนั้นต้องไปสร้างระบบใหม่ต้องใช้งบประมาณเรื่องนี้นะฮะ
รัฐบาลบอกว่าสิ่งไหนที่สามารถทำงานแล้วก็ใช้งานได้เดี๋ยวจะใช้อันนั้น
ไม่มีอีโก้อะไรทั้งสิ้นว่าถ้าไปใช้แอปเป่าตังค์จะเป็นของรัฐบาลเก่า

ตรงนี้จะไม่ใช่เป็นส่วนที่จะเอามาคิดตรงนี้นะฮะ
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับทุกผู้ชมครับ
น้ำมนตรีนะครับได้ร่วมประชุมกับทางกอรมนนะฮะ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับ
ในฐานะที่ท่านนายกเนี่ยเป็นผอกอรมนด้วยนะครับ
คือมันมีคำถามอย่างนี้ว่า กอรมนเนี่ยมันมีข่าวว่าจะยุบหรือไม่ยุบ

แล้วก็คนก็ได้ยินบอกว่าเอารัฐบาลชุดนี้ แววว่าจะยุบกอรมน.
เป็นหน่วยงานด้านความมั่นคงแต่จะยุบเหรอหรือจะยังไง
ซึ่งนายกเองเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผมขอตอบเรื่องข่าวลือก่อนแล้วกัน
เรื่องที่ว่าจะยุบเนี่ยผมพูดชัดเจนเลยนะว่า
รัฐบาลชุดนี้ไม่มีความคิดที่จะยุบกอรมน
แต่ว่าจะขอเปลี่ยนภารกิจใหม่ให้มันเข้ากับยุคสมัย
เรื่องที่สอง ผมก็เกริ่นมาตั้งแต่เช้าแล้วเนาะว่าจะมีเรื่องใหญ่
คือกองทัพจะมอบที่ดิน เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ไร่
ให้ประชาชนใช้ประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรม

ซึ่งส่งมอบให้ประชาชน ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้

นายกเองก็ชื่นชมกองทัพด้วยที่
คืนที่ดินเกือบหมื่นไร่ให้ประชาชนได้ใช้ ประโยชน์ทำกิน นะคะ เพื่อการสนับสนุนและการนำที่ดินในการ เรื่องนี้ผมต้องขอชื่นชมกองทัพที่ได้ดำเนินการนโยบายการนำที่ดินในการ ภายใต้การดูแลของกองทัพให้ประชาชนใช้ประโยชน์เป็นรูปธรรมผ่านโครงการหนองวัวซอโมเดล ซึ่งมีพื้นที่รวมใช้เวลาประมาณแค่เดือนครึ่งนะครับเกือบหมื่นไร่ เก้าพันสองร้อย
โดยกำหนดส่งมอบถึงมือประชาชน
วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สิ้นปีนี้
ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ที่ล้ำค่า